กลับมาที่บ้านเรานะคะมีเหตุการณ์ที่จังหวัดกระบี่เป็นอุบัติเหตุรถกระบะค่ะ
เสียหลักแล้วพุ่งเข้าไปชนร้านอาหารหน้าร้านเนี่ยพังเสียหาย
ข้าวของกระจัดกระจายพังยับเยินเลยนะคะ
สาเหตุเกิดจากคนขับซึ่งก็เป็นรอปภเพิ่งออกเวร
กำลังจะกลับบ้านแล้วหลับในจนทำให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวขึ้นนะคะ ติดตามเหตุนี้จากรายงานกันเลย
ปติเหตุรถกระบะพุ่งชนร้านค้าริมถนนจุฑามาศตำบลกระบี่ใหญ่อำเภอเมืองกระบี่ซึ่งที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวเปิดเป็นร้านอาหารตามสั่งผนังปูนหน้าร้านพังเสียหายกระจกร้านแตกกระจายโดยมีรถกระบะอิซูซุสีขาวจอดอยู่ในสภาพด้านข้างพังยับเยินเพราะดีที่ไม่มีใคร
ก่อนเกิดเหตุคนขับรถกระบะซึ่งเป็นรอปภ.
ของซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งในตัวเมืองกระบี
อ้างว่าหลังออกเวรกำลังขับรถกลับบ้าน

รถเก่งเลี้ยวหลบรถจักรยานยนต์ทำให้เบรกไม่ทัน
ตัดสินใจหักออกฝั่งขวา
พุ่งเข้าชนร้านค้าข้างทางอย่างจัง
ตำรวจสพเมืองแพร่และกู้ภัยเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
หลังเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถเก๋ง
บนถนนยันตรกิจโกศลในพื้นที่หมู่เจ็ด

ทำให้นักศึกษาวิทยาลัยแห่งหนึ่งได้รับบาดเจ็บสองคน
รถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายอยู่ใกล้กับรถเก๋ง
ในผู้บาดเจ็บถลายเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถเก๋ง

คนขับรถเก๋งระบุว่าก่อนเกิดเหตุ
จอดรถอยู่ข้างทางแต่ระหว่างนั้นได้ยินเสียงรถล้ม
แล้วถลายมาชนท้ายรถของตนเอง
ทำให้มีผู้บาดเจ็บสองคน
เกิดดูปฏิเหตุรถกระบะเสียหลักชนต้นประดู่ริมถนนสุขุมวิท
ในพื้นที่ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ทำให้ประตูที่นั่งฝั่งซ้ายชนอาจติดกับต้นประดูพังเสียหาย
และมีรอยเบรกเป็นทางยาวหลายสิบเมตร
คนขับขี่เป็นหญิงอายุห้าสิบเอ็ดปีบอกว่า
กำลังขับรถไปทำงานที่นิคมอุตสาหกรรมแหลมชะบังอำเภอศรีราชา

เสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทาง
เพราะดีที่ได้รับบาดเจ็บไม่มากนัก